เหตุการณ์นี้ครับกลุ่มวัยรุ่นไล่ทำร้ายคู่อริ ขี่รถไล่ตามกันไม่พอนะครับปาระเบิดปิงปองใส่กันอีกด้วยครับ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ควันขโมงเลยครับ วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์สามคันไล่กวดไล่ขันกันมาแบบนี้ครับบริเวณถนนบ้านค้อในพื้นที่
ตำบลกุดค้าวอำเภอกุฉินารายณ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านค้อครับเป็นจุดที่วัยรุ่นเขาขี่รถไล่ตาไล่ตามกันแล้วก็ปาระเบิดใส่กัน
พบในจันทร์ครับซึ่งเป็นสามีผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบตุลา

วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเขาไล่ตีกันมาครับ
กลุ่มที่ปาระเบิดมาด้วยกันสี่คนใช้มอเตอร์ไซค์สองคัน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั้นมีกันสองคนครับ
ขี่รถไล่กันมาตั้งแต่ตัวอำเภอกุชินาราย

วัยรุ่นที่ขับรถไล่หลังคู่อริเนี่ย
ปาระเบิดปิงปองใส่คู่อริสามลูก
แต่ระเบิดทำงานแค่สองลูก

แต่ที่เราเห็นและได้ยินในคลิปนั้นจะได้ยินแค่ลูกเดียว
เบื้องต้นครับเห็นว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องของแย่งกันจีบสาว
ก่อนเกิดเหตุวัยรุ่นสองคนที่เขาถูกไล่ทำร้ายครับ
จีบสาวแถวหมู่บ้านใกล้กับบ้านค้อ

แล้วบังเอิญไปเจอกับคู่อริสี่คนขี่รถผ่านมา

จนกระทั่งมาก่อเหตุปาระเบิดปิงปองใส่กันตรงนี้ครับ ไปปลายทั้งในผลลูกนึงและลูกนึงก็แตก เด็กน้อยมันไปซื้อมันมาจีบสาว สงสัยสิหวงสาว แล้วก็ไล่ปาระเบิดกัน ไล่มาแต่บัวขาวพุ่น คือไล่มาจากตัวอำเภอเลย แม่น ไล่มาจากอำเภอเลย เป็นคนอยู่นอกหมู่บ้าน
ตำรวจสภกุชินารายนะครับบอกว่าจับกุมวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วทั้งสี่คนเลยครับ

ยังเป็นเด็กเยาวชนอยู่เลยครับอายุสิบสี่ สิบห้ากันเองครับ โอ้โห
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคม
ก่อเหตุช่วงกลางดึกสิบตุลา
หลังจากนั้น สอง วันตำรวจจับได้เรียบร้อยดำเนินคดีแล้วเรียบร้อยครับ